ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ครอบครัวที่มาในเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับ

น้องคนที่ป่วยนั้นมีชื่อว่าน้องอดทนครับ
เพราะน้องต้องอดทนจากอาการป่วย
ทั้งที่น้องยังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจว่าตัวเองป่วย
แต่ก็ยังมีคนในครอบครัวอีกหลายคนที่อดทนไม่แพ้กันครับ
เราลองไปชมเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้ดูนะครับ
และเราจะมองเห็นแง่มุมของคำว่าอดทนในชีวิตของคนเราเป็นอย่างไร

พยายามแข็งแรงล้มไม่ได้
ย่าต้องสู้เพื่อน้องอดทน

นางจำเนียนจันเถื่อน
อายุหกสิบปีที่

เวลาไปทำงานก็ไปกับย่าแก้วปัจจุบันไปไม่ไหว
ชื่อวรรณภาพลภัย ชื่อเล่นชื่อโอ
เป็นลูกสะพ้ายย่าแก้ว ย่าแก้วปู่ชอบ
มีลูกสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่
แม่อดทนเป็นพี่สะใภ้คนโต หนูเป็นสะใภ้ลูกคนเล็ก
อดทนยังไม่ถึงเดือนแม่น้องอดทน ก็เสีย
แม่น้องอดทนเขาเป็นมะเร็งท้องน้องอดทนได้แปดเดือน
เลยต้องพาน้องอดทนออก แม่เขาก็อยู่ไม่นาน สองเดือน เขาเสียที่นี่
ตอนน้องหัวต้นเขาขวบครึ่งเป็นไข้หวัดหายใจไม่ออก
อดมันก็แตกสามชั่วโมงกว่าจะปั๊มขึ้นมาได้
แล้วปั๊มขึ้นมาได้น้องหัวต้นก็อยู่ห้อง
อยู่สามเดือนอยู่กับหมอหมอบอกห้าสิบ
ฉันก็ทำใจเขาทนฟื้นมาได้ ก็ดีใจ สองปีกว่ากว่าเขาจะเดินได้
สนแต่เขาไม่รู้ว่าตัวเองป่วย น้องอดทนมีปอดข้างเดียว
น้องอดทนเขาจะเหนื่อยหอบเป็นห่วงน้องอดทนมากกับเขา

เป็นหลานของย่ากับปู่

ไม่อยากให้น้องป่วยครับ

อดทนเพราะไม่รู้ว่าตัวเองป่วย

ตอนที่เขาป่วยเขาก็จะเจ็บยังไงเขาก็อดทน

สองเดือน ก็จะได้เงินหกร้อยเจ็ดร้อยบาท
ตอนแรกเขาเป็นโรคกระเพาะ

แกอาเจียนเลือดสด
น็อกไปเกือบคืนกับวันเนี่ย
เขาถึงมาฟื้นอะ
จุบันนี้ก็คือว่าเป็นโรคหัวใจโต

ถ้าเหนื่อยแล้วเขาคอยจะน็อก

หัวใจโตเลยก็ไม่ได้ไปผ่าเลย
โรคหัวใจสะสมมาสามปีกว่า
หายใจไม่ทันก็มานั่ง
นั่งพิงอะไรก็ได้

เราก็ทำงานอะไรไม่ได้เลย
ตอนนี้ช่วยเลี้ยงหลาน
พอหลานหลับก็เราก็นั่งเย็บแผล

ก็เลยปู่ชอบ

พ่อ พ่อ พ่อ

อุ้มพ่อพยุงกันไป

อยากจะได้ห้องน้ำ บนบ้าน
แล้วก็เข้าห้องน้ำใกล้หน่อย

ผสมปูนให้เขาดู

กลัวกระดูกมันเคลื่อน

ก็คงมีสิทธิ์หายก็มันก็หายมาก็ไม่ปวด
ตอนนี้มันมาทำงานหนักแล้วมันเริ่มปวดหลัง
หน้าที่การหาเงินก็พกยาแก้ว
รู้สึกว่าเสียใจแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลย
ยายแก้วเขาเป็นคนขยันทำงาน
เขาทำไม่หยุดมีงานเขาก็ไปทุกวัน
วันหนึ่งเขาก็ไม่ได้อยู่บ้าน
ถ้าให้หยุดทำก็ไม่มีจะกิน
เขาก็เหนื่อยรักย่าแก้วมากเลย
ยายแก้วสู้ชีวิตทำให้เพื่อหลาน

พ่อน้องอดทนเขาช่วยบ้างเล็กน้อย
ก็รับจ้างทั่วไปครับตลาดนัดก็ซื้อหมูซื้อผักซื้ออะไรมา

ยืมเงินเขามาประมาณสี่หมื่นกว่าบาท

สร้างด้วยน้ำแรงตัวเอง
ตอนนี้บ้านที่อยู่เนี่ย
ข้างล่างปวกมันคอยจะกิน
แล้วมันซุดลงเขาจะหัก
กว่าบ้านซื้อต่อเขามาอีกที

อยากจะให้ยุบอยู่ลงก็ดินเลย
เทพื้น แล้วมีห้องน้ำ
เผื่อเขาเดินไม่ไหวก็จะได้เขาคานเข้าห้องน้ำได้
เวลาลมแรงกลัวหนังกะสีมันจะหลุดออกมา
อยากจะก่อเป็นอิดบล็อก
อยากได้เป็นสาเล้งค้าขาย
ปลูกผัก ขายผัก
เพราะว่าแก่แล้วร่างกายก็
ต่อไปก็จะสู้ไม่ไหว

เร็วไวๆตีนะ มาเออเออน่ะนะ
เอามาให้ย่าเลยลูก ขอบใจนะ
ไปเห็นหลานสู้ชีวิตเลยย่าก็ต้องพยายามแข็งแรงล้มไม่ได้
ย่าต้องสู้เพื่อน้องอดทนย่ายังไหว
นี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของครอบครัวน้องอดทนนะครับ ที่คนในครอบครัว
มีทั้งอด ทั้งทน ทนต่อความยากลำบาก ทนต่ออาการเจ็บไข้ได้ป่วย และโดยเฉพาะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่แก่ชราลงไปมากแล้ว เธอต้องอดทนทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัว สิ่งหนึ่งเลยที่อยู่ได้ นั่นก็คือ ความรัก ความเห็นใจ ความเมตตาที่มีต่อกันในครอบครัว ครอบครัวน้องอดทนอยู่ที่นี่แล้วครับ มาจากจังหวัดพิจิตรครับ สวัสดีครับย่า ปู่
สวัสดีครับ สวัสดี อดทนสวัสดีครับลูก
วันนี้นะครับจริงแล้วก็จะมีพี่ดำกับพี่โอมาด้วย
แต่เพราะเอิญสองท่านนั้นติดภารกิจนะครับเป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าว
ก็เลยต้องไปตระเวนเอาเงินก่อน

จ้ะ ทำก่อสร้าง เพื่อ แฟนกับหลานอดทน
ว่าถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน ต้องทำ

ผู้หญิงอายุหกสิบที่ร่างกายก็จะไม่ไหวแล้วอะ
ย่าแบกปูนลูกหนึ่งมันกี่กิโลอะ

แล้วแบกอย่างนี้วันละยังไงอะ
บางครั้งก็สามสิบสี่สิบบางครั้งก็ร้อยลูก

เหนื่อยแต่ก็ทนสู้

แบกปูนเห็นบอกว่าบางวันเนี่ย
หมดแรงปูนก็ล้มทับ

มันตกเลยนะมันหมดแรงเย็น
มันลื่นก็ล้มล้มปุ่มก็ทับหลังเลยนะ
ย่าเล่าให้ทีมงานฟังนะครับบอกว่า
วันนั้นจะลุกก็ลุกไม่ขึ้นเพราะปูนมันหนักมาก
ต้องสู้ทำเพราะครอบครัว
ก่อสร้างกลับมาจากก่อสร้างแล้วก็มาบ้าน

เย็นก็มาพวนพักพักพอข้าวโพดแก่ก็หักข้าวโพด
รถเครื่องคันตะเวนขาย
ช่างเป็นกิโลโลละสิบบาท
เลิกก็เข้าบ้านมาซักเสื้อผ้า
ให้แฟนก็หุงข้าวให้กินมีอะไรก็ทำกินไป
ย่าทำงานหนักขนาดนี้เหนื่อยเพื่อใครครับ
เหนื่อยเพราะน้องอดทนกับแฟน
เหนื่อยขนาดนี้เคยท้อกับชีวิตไหมครับ

จะไม่ไปนะไม่มีแรงเออ หันมามองบ้านเอา
กับข้าวก็จะไม่มีกินนะเว้ยเอาไปเถอะ
เวลาย่าเหนื่อยท้ออย่างนี้ย่า
อะไรเป็นแรงบันดาลใจอะไรคือกำลังใจ
หลานมาจากทำงานหลานวิ่งมาหา
แม่แม่มาถึงก็มาหอม
ครูชอบแล้วเวลาที่อาการมันกำเริบจัดนะครับมันเป็นถึงขนาดไหนครับ
มันเหนื่อยแล้วหายใจไม่ทัน
ใจมันเต้นไวไปหน่อยแล้วก็ นอนไม่ได้
นอนแล้วก็ต้องนั่งนั่งแล้วเบา

ตอนนี้ออกไปทำงานนอกบ้านไม่ได้

แล้วปู่ช่วยทางบ้านหารายได้ยังไงครับ

ห้าหกหกร้อย ศอกละร้อย

ก็นอกจากจะเย็บแผลแล้วเนี่ยเป็นการหารายได้ช่วยเหลือย่า
แล้วทำอะไรอีกบ้างครับปู่ที่พอจะทำไหว
ข้าวต้มแกงเลี้ยงป้อนข้าวหลาน อาบน้ำ

ย่าต้องออกไปทำงานนอกบ้านส่วนปู่ก็ต้องเป็นเหมือนพ่อบ้านอยู่ในบ้าน
ดูแลเรื่องอาหารการกินแล้วก็ดูแลเรื่องหลาน
ปู่เห็นย่าทำงานหนักอย่างนี้ปู่รู้สึกยังไงครับ
สงสารเราทำไม่ได้ เคยทำด้วยกัน
พอมาเป็นโรคคนนี้ก็ไปไม่ได้เลยทำไม่ไหว
จากปู่ชอบจะไม่สบายแล้วเนี่ยนะครับน้องอดทนซึ่งเป็นหลานชายก็ยังป่วยด้วย

เป็นไข้หวัดทีนี้ก็จะพาไปหาหมอฝนมันก็ตกแรง
พอนะเข้า ไม่ไหวแล้วหลานใจไม่ออกก็วิ่งไปเรียกรถ
ง ตอนนี้มาป่วยเขาไม่ได้อะไรเลย
ให้น้ำเกลือให้ค่ายาฆ่าเชื้อเข้าน้ำท่วมปอด
หมอใหญ่เขาก็เจาะปอดเจาะปอดให้ปอดมันแตก
ส่งพิโลกปั๊มไปส่งพิโลกพิโลกปั๊ม
เขาก็สายหัวหมอเขาก็สายหัวสามชั่วโมง
แล้วหมอเขาบอกว่าเกิดจากสาเหตุอะไรที่ปอดน้องแตก
ไอ้น้ำมันท่วมปอดเขาเจาะปอดไงมันแตกไง
เป็นห่วงชีวิตน้องอดทนกับแฟนมากที่สุดกับเขา
ถ้าตายได้จะตายแทนเลย
ให้เขาอยู่จะตายก่อนไม่ว่า
ตายอย่าให้ทรมานก็ปุ๊บปั๊บไปเลย

พอน้องรู้สึกตัวเขาก็ดีใจ
แสดงว่าชีวิตนี้หาความสุขได้ยากมากเลยสิ

เห็นลูกหลานก็ทุกข์ไปหมดเลยเหรอครับ

วันทำงาน เขากินขนมก็ลืม

บ้างอะลูกตอนเนี้ย ถูบ้านเก็บเสื้อผ้า แล้วก็เลี้ยงน้องครับ
หากับข้าวให้น้องได้เนอะลูกเนาะ อ้วนเป็นเด็กดีไหมย่า
ได้พอใช้ได้ว่าเขาก็ไม่ค่อยดื้อแล้วพูดรู้เรื่อง
บอกให้ไปไหนไปคืนนะหนูไปหาเขียดหาปลานะลูกนะ

นะจ๊ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก ครับ สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดขวบอยู่ปอะไรลูก
ป ห้าครับ ลูกของแม่โอครับ นาจาเป็นลูกของใคร แม่โอก็คือน้องพี่อ้วน
หนูเป็นน้องมีพี่น้องกี่คนสองครับสองคนย่าย่าห่วงอะไรในหลานทั้งสามคนนี้บ้างครับ
ห่วงทุกคนหลานแต่มันหนักคนเล็กมันมากสุดมันยังไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขา
มันยังขอข้าวขอน้ำก็กินไม่ค่อยได้ห่วงอดทนมากก็เพราะอย่างนี้เนี่ย
เพราะเขาไม่มีแม่นี่เขายังมีแม่อบอุ่น คิดไว้อย่างนะลูกอ้วนกับนาจา
ย่ากับปู่เนี่ยต้องห่วงน้องมากที่สุดนะลูกเพราะน้องยังเล็กแล้วน้องไม่สมบูรณ์เหมือนกับเราทั้งสอง
จำไว้นะลูกว่าพี่น้องอย่าอิจฉาริสยาต่อกันต้องรักกันให้มาก ครับ
แล้วตั้งใจเรียนลูกย่าวิกฤตในบ้านของเราในตอนนี้คืออะไรครับ
บ้านกับห้องน้ำเขา อยากจะได้บ้านห้องน้ำเทชั้นล่างเขาก็ทำห้องน้ำส่วนตัวเขา
ในบ้านเขาสักหน่อยเขาไปไม่ไหวเขาได้คานเข้าห้องน้ำได้
แล้วถ้าเดินไปมืดค่ำเนี่ยนะครับบางทีแล้วคนเท่าคนแก่เป็นจริงนะครับ
ถ้าท่านนึกจะเป็นลมในห้องน้ำเนี่ยแถวบ้านเนี่ยเยอะมากเลยเป็นลมในห้องน้ำแล้วเป็นลมแล้วเสียชีวิตเลยก็มี
ไปดูไม่ทันย่าก็เลยเป็นห่วงปู่ในเรื่องห้องน้ำห้องท่าด้วย
อยากจะมีห้องน้ำไว้ในบ้าน จ้ะอยากมีห้องน้ำให้เขาตาเขาไปไหนไม่ไหว
บางทีเขาได้ถัดเข้าไปในห้องน้ำ แล้วก็บ้านช่องที่มันกำลังซุดโทรมอยู่ในตอนนี้
ชุดตรง แล้วถ้าเผื่อวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตย่าจะเอาทุนไปทำอะไรก่อนครับ
ทำบ้านในห้องน้ำให้เขาก่อนเลยละทุกวันนี้ แล้วถ้าได้ทุนสูงสุดเลยล่ะครับย่า
แล้วจะไปทำอะไรต่อจากห้องน้ำ ฉันก็อยากจะซื้อซาเล้งขายของ
เผื่อเบางานก่อสร้างได้ทำนี้ไม่ไหวก็ได้ละนี้ปลูกข้าวโพดขาย
แล้วก็จะขายของเล่ขายของตามตลาดนัด มันจะเผื่อมันจะเบาแรงมั่ง ดีครับ
เพราะว่าก่อสร้าง ไม่ไหวหรอก เพราะหลังฉันก็กระดูกมันคดไปอย่างนี้แล้ว
ปูนมันทับอะไปหาหมอหมอก็จะพาให้ฉันก็กลัวเดินไม่ได้
บอกไม่ผ่ามันก็หายปวดมาก็ไม่ผ่า ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับ
ในวันนี้ขอให้โชคดีกับการตอบคำถามสี่ข้อในช่วงหน้านะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อคนที่ชีวิตกำลังโรยลาแต่ต้องดูแล
แล้วก็ต้องการให้เด็กในครอบครัวของเขาเติบโตขึ้นมาด้วยความแข็งแรง
ความพร้อมของครอบครัวท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อย
ซึ่งเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าไม่มีความรักเมตตาต่อลูกหลานตาดำนี้
ย่าแก้วก็อาจจะไม่ต้องอดทนเพื่อน้องอดทนขนาดนี้นะครับ
นี่คืออนุภาพแห่งความรักที่บริสุทธิ์จริงครับ
ในการตอบคำถามสี่ข้อจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือไม่

ย่าครับน้องเคยเอาสมุดแฟ้มงานเนี่ยมาโชว์ให้ดูไหมครับ

น้องเคยทนเคยอวดระบายสีแล้วมาอวด

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ